จากนักการเงินสู่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ทุกอย่างเริ่มต้นจากศูนย์ ก่อนก้าวเข้ามาสืบทอดกิจการของครอบครัว กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ง่าย ทุกคนคิดว่าเอ้ยเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วสบายไม่ต้องทำอะไรมันไม่ใช่ครับมัน อย่างที่แน่นอนเลยต้องคิดตลอดเวลาบางทีนอนฝันรุ่งตื่นขึ้นมากลัว เปิดใจสงกรานต์เต